พาไปดูลีลาของคุณลุงขายไอติมโบราณกันบ้างดีกว่านะคะ
คนที่ไปซื้อไอติมคุณลุงถึงกับถ่ายคลิปมา
สินค้าชนิดนี้สูตรมาจากขั้วโลกเหนือโดยตรงสามารถทานและดูดดื่มได้

แต่ว่าเป็นไอศครีมที่มีชื่อเสียงยาวนานที่สุดในโลก
เรียกว่าไอศครีมโบราณแท่งละสิบบาท
มีหกรสชาติ มีรสเผือกถั่วดำนะครับ
กะทิ กาแฟ ใบเตย และทุเรียน
เราสามารถทานได้ในขณะนี้และสามารถที่จะเก็บไว้ในช่องฟิตของตู้เย็นได้
ถึงเวลาโอกาสอันเหมาะสมเราสามารถทานและดูดดื่มได้
รับไว้สักแท่งนะครับหัวหน้าแท่งละสิบบาทเอง

คุณลุงเก่งมากเลยพูดเก่งนะ
พูดเก่งคือต้องบอกว่าเป็นของที่โอ้โหดูธรรมดา
เห็นคนขายเยอะมันก็คือไอติมที่เราเห็นกันสิบบาท
รู้สึกอยาก ซื้อเลยอยากจะดูดดื่มขึ้นมาทันที เพิ่มมูลค่ากับสินค้าเออ

เพราะว่ามีอายุยาวนานดั้งเดิมชื่อว่าไอศกรีมโบราณ
ก็ถูก ใช่ จริงของคุณลุงนะคะ จริงของคุณลุง
ลีลาในการขายไอศครีมโบราณบอกว่า
จบการตลาดจากมหาลัยออกซฟอร์ดเขาตั้งชื่อคลิปแบบนี้
ก็ลีลาของคุณลุงเนี่ยก็มีวลีเด็ดที่
ก็โชว์การขายของมือโปรแม่นยำขายขายขายรัวๆนะคะ
วลีเด็ดไอศครีมที่เย็นแบบขั้วโลกเหนือ
ก็ขอให้ขายดิบขายดีขายหมดทุกวันนะคะคุณลุง
แบบนี้เต็มที่กับสินค้าตัวเองแบบนี้ทำงานสุดให้ใจไปเลยค่ะ
ใช่รักในอาชีพของตัวเองเนาะ ใช่
และเห็นว่าพอท้ายคลิปคนถ่ายน่าจะซื้อไปหมดทุกรส
เพราะคุณลุงใส่ถุงหมดเลยทุกรสชาติ
เป็นดิฉัน ดิฉันก็เหมาเพราะว่า สามารถ เก็บเอาไว้ในตู้เย็นได้ นะคะ เหมา ใช่

คือรู้สึกอยากจะดูดดื่มทุกรสเลยว่ารสไหนดื่มแล้วเป็นยังไง
เอาออกมากินได้ในโอกาสที่เหมาะสม
ซื้อเก็บไว้ก่อนไม่เสียหาย